ส่วนนี้คือภาพล่าสุดที่สพเมืองนนทบุรี

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีเพื่อนที่อยู่ในเรือด้วยกันเนี่ยสามคน
ค่ะก็คือปอที่เป็นเจ้าของเรือเป็นคนขับเรือด้วยนะคะ
แล้วก็คุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม
และเพื่อนผู้หญิงอีกหนึ่งคนรวมแล้วสามคนที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
แล้วนี่พี่ชายก็เดินทางมาถึงเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะ

เพราะผมผมให้ตำรวจเขาจัดการดีกว่า
ก่อนหน้านี้มีการพยายามติดต่อทางเขาบ้างไหมครับ?
ผมมีแค่เบอร์น้องผู้จัดการนะครับโทรไปแต่เขาไม่ได้รับ
แล้วก็โทรไปเบอร์น้องโมก็ไม่มีคนรับสาย

สอบถามครับหลังเกิดเหตุเนี่ยฮะพยายามได้ติดต่อผู้จัดการบ้างไหมฮะ

ตั้งแต่เมื่อวานผมก็ไม่ได้ติดต่อไปอีกเลยครับ

คิดไหมคะว่าคือเพื่อนกันนั่งเรือไปเที่ยวด้วยกัน

แต่พอตอนเกิดเหตุขึ้นมาแล้วกลับไม่มีใครมาออกมาพูดความจริง
ที่ครอบครัวก็กังวลใจกันมาเกือบทั้งวัน
ใช่ครับมันเป็นใครครอบครัวไหนมันก็ต้องคิดอยู่แล้วครับ

ค่ะคิดว่าเขาเห็นแก่ตัวไหมคะอันนี้ขออนุญาตถาม อันนี้

ครับก่อนหน้านี้เราได้มีโอกาสคุยกับผู้จัดการบ่อยไหมครับ

ผมไม่เคยคุยนะครับเพราะผมจะคุยแต่กับน้องโม

คุณแม่ก็น่าจะโอเคดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับ

งั้นขอบคุณมากนะครับ ไม่รอเจอเขาไม่หรือว่าไม่ไม่ไม่เจอดีกว่าไม่เจอเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อครับอันนี้พี่ก็จะอยู่ที่นี่เลยไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนครับเพราะว่าลูกตาม ตอนนี้คุณแม่ก็อยู่ที่บ้านเหรอครับ คุณแม่อยู่ที่บ้านครับ พี่ชายของคุณแตงโมนะครับ
ใช่ค่ะเราเล่าไปว่ามีเพื่อนไปให้ข้อมูลแล้วแต่ไปแค่สามคน

แล้วก็ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะคะ

จะถามรายละเอียดแหละว่าจังหวะที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไปให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจบ้างเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงค่ะ
คุณปอคะ อันนี้คือคุณปอมาให้ปากคำกับตำรวจ
ตามที่ได้มีการแจ้งไว้ใช่ไหมคะคุณปอ
นี่คุณปอคุณปอคะตอนนี้คุณปอคุณปอคุณปอเครียดไหมคะกับข่าวที่ออกไปทั้งหมดอะค่ะคุณปอ คุณปออยากจะมีอะไรพูดแบบ อธิบายเพิ่มเติมไหมคะคุณปอ เดี๋ยวขอให้
เครียดเครียดไหมคะโดยส่วนตัว
คุณปอเครียดไหมคะกับ คือเหตุการณ์ทั้งหมด เสียใจมากตอนนี้
เป็นไปตามที่สื่อเสนอไหมคะคุณปอ โทษครับโทษครับ

พี่มันคนเยอะพี่ ตำรวจ
ว่าก็ต้องให้สิ้นสงสัยว่าเอ๊ะตอนที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปเนี่ย
ยังหากันไม่เจอเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยกันค้นหา
เขาก็บอกเลยว่าเพื่อนยังชี้จุดไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ว่าคุณ
ตกลงไปที่จุดไหนกันแน่

แล้วบนเรือมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะค่ะ

คนที่เขาดูแลเรือแล้วได้รับแจ้ง

ปวดปัสสาวะ อยากจะปัสสาวะแต่ห้องน้ำในส่วนตรงกลางเรือสปีดโบ๊ทมันเสีย

ต้องเดินไปท้ายเรือแต่ไม่ได้บอกว่าจะไปตรงนั้น

สุดท้ายเนี่ยนะคะการให้ข้อมูลจากเพื่อนทุกคนสำคัญมากนะคะ
แล้วจนถึงวินาทีนี้ยังไปให้ข้อมูลกับตำรวจไม่ครบทุกคนเลย
เพื่อนผู้ชายอีกสองคนคุณอยู่ไหนคะ

จริงการที่คุณไปให้ข้อมูลมันจะเป็นประโยชน์มาก
ในการช่วยค้นหาคุณแตงโมให้เจอให้เร็วที่สุด
ความจริงมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาช้านะ

สมมุติถ้าเอาเพื่อนเราหายเราไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย
แล้วเพื่อนเราตกเรือแล้วหายไปเนี่ย
เออทำไมเราต้องอ่าอย่างอย่างสามท่านนี้มาแล้วอ่า ค่ะ

จริงแล้วไม่ควรจะทิ้งไปตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำ

เราจะรอคอยการค้นหาอยู่ตรงนั้นนะ

เดี๋ยวรอฟังค่ะอยากฟังมากค่ะว่า